มาดูเรื่องของการปรับรามเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
เมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ปกครองของปฐุมธานี
ได้เข้าไปตรวจค้นสถานบริการคาราโอเกะแห่งหนึ่ง
ที่อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงต่อการค้ามนุษย์
แล้วก็ไปพบว่ามีเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
มาให้บริการลูกค้าด้วยค่ะ
ฝ่ายปกครองปฐุมธานีร่วมกับสำนักการสอบสวน
และนิติการกรมการปกครองกระทรวงมหาทัย
บุกจับร้านป๊อปคาราโอเกะ
ภายในซอยแฟลต์ปะทองตำบลบางภูนอำเภอเมืองปฐุมธานีนะคะ
หลังจากที่ได้รับร้องเรียนจากศูนย์ดำรงธรรม
บอกว่ามีการนำเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
มาเป็นพนักงานนั่งริ้งให้บริการลูกค้า
และอาจจะมีการลักลอบค้าประเวณีด้วย
ซึ่งหากมีการค้าประเวณีเด็ก
จะเข้าข่ายค้ามนุษย์ทันทีค่ะ

และบริการลูกค้าเก้าคน
ตรวจพบว่ามีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สอง คน
บางคนไม่พกบัตรประชาชนด้วย
และทางร้านก็ไม่มีใบอนุญาตจัดตั้งสถานบริการ
ขณะที่เจ้าของร้านปฏิเสธบอกว่า
ไม่มีการค้าประเวณีในร้านนี้
แต่ว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่ปกครอง

ไปพบถุงยางอนามัยเป็นจำนวนมาก

บอกว่าถ้าไม่มีการค้าประเวณี
ทำไมถึงมีถุงยางอนามัย

มีหน่วยงานราชการเอามาแจก
ก็เลยเอาเก็บไว้ที่ร้านนี่แหละนะคะ
เบื้องต้นเจ้าของร้านถูกดำเนินคดี

และยุโยงส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็ก
ตนไม่เหมาะสมค่ะสำหรับเด็กที่ตรวจพบว่ามีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะก็คือมี หนึ่ง คนอายุ สิบหก ปี และอีก หนึ่ง คนอายุ สิบเจ็ด ปี

ว่าเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์หรือไม่
และหากตรวจร่างกายของเด็ก

ก่อนหน้านี้เด็กมีการค้าประเวณี
โดยเจ้าของร้านก็แสวงหาประโยชน
จากการค้าประเวณีเด็ก
ก็จะแจ้งข้อหาค้ามนุษย์ทันทีค่ะ